คุณผู้ชมการเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเนี่ยนะมันต้องทำงานแข่งกับเวลานะ
เพราะว่าทุกวินาทีมันคือความเป็นความตายเวลาที่ต้องไปถึงจุดเกิดเหตุให้เร็ว
ไปเจอตัวผู้สูญหายก็ดีหรือว่าเด็กที่ถูกลักพาตัวก็ดี
จนบางครั้งเนี่ยทำให้กู้ภัยเหล่านี้เกิดอุบัติเหตุซะเองเพราะว่าบางทีต้องขับขี่ด้วยความเร็ว
ล่าสุดเกิดขึ้นที่บางนาตราดขาเข้ากิโลเมตรที่ สิบหก นะคะ อาสากู้ภัยรายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
แล้วปรากฏว่าถูกรถเก๋งเนี่ยเฉียวชนจนเกิดเป็นอุบัติเหตุกัน
คนขับรถเก่งลงมาด่าอาสาอีกนะว่าทำไมต้องขี่ความเร็วแบบนี้ไหนอธิบายมาสิมันมีเหตุการณ์อะไร
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
ชนกันครับ คนเมาขับรถเบียดอาสา
เนี่ยชายเสื้อขาวที่สะพายกระเป๋าเนี่ยค่ะที่คนเขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าเมาแล้วชนขับรถเบียดอาสา
นี่มีเห็นอะไรวิ่งแค่นี้ใช้ความเร็วแบบเนี้ยอาสาเขาก็บอกไปแล้วนะเขาแจ้งไปแล้วนะ ประมาณนั้นเนาะ
ว่ากำลังติดตามเด็กผู้หญิงที่หายตัวออกจากบ้าน
รีบไปเพราะมีคนให้เบาะแสมาว่าเห็นเด็ก
กลัวว่าถ้าไปช้าเนี่ยเด็กอาจจะถูกลักพาตัวถูกข่มขืนหรือถูกทำร้ายได้
เพราะว่าตอนนี้มันเวลากลางคืนมันเป็นเวลาดึกแล้ว อ่า
แต่ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ก็ยังไม่ยอมเชื่อค่ะ
ไม่ยอมปล่อยให้ไปยังคงด่าทอด่าว่าเจ้าหน้าที่อาสา
แถมบอกด้วยว่าตัวเขาก็เป็นอาสาแห่งหนึ่งเหมือนกัน
สักพักหนึ่งพอทุกคนกำลังเผลอๆค่ะ

ขับรถหนีไปเลยทางลาดกระบัง

พี่ไปหาตำรวจเถอะหน้าพี่เนี่ยหราอยู่ในคลิป
ทะเบียนรถพี่ก็ร้ายอยู่ในคลิปเขาเห็นกันหมดแล้ว
ถึงแม้ว่าเราเอามาออกเราจะเบลอหน้าและทะเบียนก็ตาม
แต่ว่าในเน็ตเขาไม่ได้เบลอนะ
ส่วนเด็กผู้หญิงที่หายเนี่ยนะคะกู้ภัยเขาบอกมาว่า
เจอตัวแล้วส่งบ้านปลอดภัยเรียบร้อยดีแล้วค่ะ